แม่บ้านประจันบาน

กลับมาอีกแล้วช่วงผู้ชายในฝันกับหนุ่มล่ำรูปหล่อบ้าน เอ เอฟ
หลังจากที่ได้พูดคุยหลากหลายเรื่องราวจนน้องรอนปวดขมับกันไปแล้ว
แต่ยังค่ะ ความสนุกยังไม่จบ รับรองว่าวันนี้จัดให้เต็มถึงใจ
อย่ารอช้าเวลามีน้อยไปพบกับเขากันเลย
น้องรอนพัทรพลกับช่วงผู้ชายในฝัน
วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับผู้ชายในฝันของเราคนเดิมนะคะ

ค่ะ ใช่แล้ว

หลายคนก็พูดอย่างนี้แหละค่ะแต่บอกว่าพอมาอยู่กับเรานะคะ

วันนี้เนี่ยเราอนุญาตให้เราไม่ถามเอง

เราจะให้แฟนคลับเป็นคนถามน้อง
ว่าให้ผมถามแบบว่าพี่ไอซ์กับพี่อ๋อมบ้าง
พี่มีแฟนแล้วเพราะเรายังงงกับชีวิตอยู่
เดี๋ยวให้แฟนคลับถามแบบจัดเต็มมาเลยดีกว่า

อะไรมากที่สุดคะ อะครั้งแรก
ที่จะไปออกเดทกังวลเรื่องอะไรมากที่สุด วนมาวนเรื่อง

ว่าเขาจะรู้สึกแบบว่าดีกับ

มากกว่า อ้าวแล้วยังไงอะเราจะกัง
กังวลว่าเขาจะชอบเราแล้วเราก็ต้องทำอะไรให้
มันดูดีเป็นพิเศษไหม คืออย่างครั้ง
การแต่งตัวของเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกครั้ง

ต้องแต่งตัวดี แต่งตัวยังไงแนวนี้ไหมแนวนี้ไหม

สบาย มาถึงแฟนคลับคนที่สองเดี๋ยวไปดูดิว่าจะถามคำถามอะไรคะ ได้ครับ

ซื้ออะไรให้คะ ซื้ออะไรให้คะ ของขวัญ

เป็นแบบว่าเป็นตัวเป็นตนนะแต่ถ้า

แอบชอบอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะ

ทั่วไปก็จะเป็นแบบดอกไม้อะ นี่ก็

ไม่เราอยากรู้ว่าคนที่เลือกดอกไม้เนี่ยเป็นเพราะ
ไม่รู้จะซื้ออะไรให้หรือว่ามองว่าดอกไม้มัน
คือสิ่งที่เหมาะกับผู้หญิง ผมรู้สึกว่า

ผู้ชายครับ คืออย่างอย่างผม

เวลาเราซื้อของให้ผู้หญิง

พี่ไอซ์เป็นดอกอะไรอ่าดอกไม้ ผมชอบ

คือที่ถามเนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วถ้าปัจจุบันล่ะ

ว่าไงคะ น้องรอนคะเพลงแรก

อืม เพลงที่ร้องในวงการ มีไหม

ผมเลยอะเพลงของอ่า

ไหนลองลองดิลองลองลอง ช็อกโกแลต

ทานต่อแม้ว่าฉันจะทานแล้วโดน เสียงอะ

ว่าอะไรดี น้องรอนคะแฟนคลับ

พี่อ๋อมไม่ได้ครับ

มีนางก็ยังอยู่ มีครับ เขาไม่เปลี่ยนใจ

คุณก่อนคือ ขอบคุณด้วยคือผมผมจะบอกว่าผม ขอบคุณด้วย

ละ ถูกต้องเพราะผมจะมีกลุ่มคนอย่างเงี้ยเยอะมากที่เขาอาจจะไม่ค่อย

ไหมเรื่องเรียนมีเรื่องของข้อมูลการเรียน
นการทำงาน หรือว่า เรื่อง จริงเหรอresearch ข้อมูลให้ด้วยเหรอ

เลยว่าเรื่องต่างๆทุกด้านของผมอย่างเงี้ยผมจะมีแบบผู้ใหญ่แบบดูแลเป็นเฉพาะด้านเลยอะ อะคำถามข้อสุดท้ายแล้วค่ะ อ่าไปฟังซิ มาเลยครับ น้องดอนค่ะ

สัมผัสอวัยวะผู้หญิงหนึ่งส่วน น้องรอนจะสัมผัสอวัยวะส่วนไหนดีคะ โอ้ อยากสัมผัสอวัยวะส่วนไหนมาก หนึ่งอย่าง ให้เลือกได้ข้อเดียวนะ ผมอยาก
นะคะช่วงหน้ายังอยู่กันต่อ ยังอยู่ต่อแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวพักให้ให้น้องพักแป๊บนึง

รับรองเลยว่าล้วงลึกยิ่งกว่าเดิม